เสื้อแดงชุดแดงน้องมิลลินั่นเอง
หลังจากก่อให้เกิดกระแสข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์ขึ้นมา

หลังจากลงจากเวทีควายเชลล่าเลยคุณผู้ชมฮะ

พี่ปุ้ยสาธิตหน่อยตบหน้าตัวเองทำยังไง

โอ้โหนี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม

นี่น้องมิลลิหรือว่าคุณดานุภาคณาธีรกุล

เบอร์บูกายแปลเป็นไทยว่าอะไรนะพี่ปุ้ย
บอกว่าฉันต้องตบหน้าตัวเองถึงสองครั้ง
เพื่อให้แน่ใจว่านี่คือเรื่องจริง เบิร์บูกายส์ก็คือรักนะทุกคนนี่ครับ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะแต่น้องมิลิฝากวอนอะไรไปด้วยรู้ไหมฮะ
อะไรคะ แม่ค้าจ๋าอย่าขึ้นราคามะม่วงนะ
น่ารักอะ เออเอาราคานี่แหละจะได้ขายดีๆคนได้กินเยอะๆ อืม ใช่
นี่จังหวะที่เธอกินนะฮะนี่ฮะจ้วงโชว์มันซะเลย
นี่เป็นไง ใครจะไปนึกล่ะฮะเวทีดนตรีระดับโลกแบบนี้
มีคนเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมากินโชว์มีน้องมิลินี่แหละ
ในเวลาต่อมาครับ มิลลี่ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งหนึ่งเป็นภาพและวิดีโอ
ที่น้องมิลลิเขานับถือเป็นไอดอลเลยนะ ในงานเทศกาลดนตรีโคอาเชล่าครั้งนี้ครับ ฮะ
เอ๊ะทานอะไรนะเดี๋ยวดังอีกไม่รู้เธอ ทานอะไรแต่เดี๋ยวดังอีก น่ะ

นี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนไหมคะหน้าทุเรียนแล้ว

ความดังชั่วข้ามคืนของน้องมิลลิเนี่ยไม่ทันข้ามวันครับ
ปรากฏว่าใครจะเชื่อว่ามิลลิเดือดร้อนเรื่องเงินคุณผู้ชมฮะ
เนี่ย ไปทักเฟซบุ๊ก
คือมิลลิตัวจริงสร้างปรากฏการณ์แต่มิลลิตัวปลอมสร้างสถาน

ขอเสนอส่งบัตรเติมเงินสามร้อยแลกกับข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้นี่มิจฉาชีพนี่ก็โอ้คิดมุกได้ทันกระแสมากเลย

สวัสดีค่ะมิลลิเองนะ
หนูมีปัญหาด้านการเงินเพราะหนูยังค้างค่าทำเพลงไว้
แต่หนูมีข้อเสนอให้คุณ
แค่ส่งบัตรทรูมาให้หนูสามร้อยบาท
หนูจะส่งข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเด็ดเอาไปกินบนเวทีโคเชล่าให้หนึ่งชุดเลย

โอ้โหนี่ใครเห็นก็คงจะไม่เชื่อแหละครับคุณผู้ชม
ว่านี่นี่คือมิจฉาชีพแท้เลยนะ

โพสต์เฟซบุ๊กมิจฉาชีพที่ปลอมตัวเป็นมิลลิเพื่อจะแจ้งเตือนประชาชนไง

บอกว่าหลังจากที่มิลิสร้างปรากฏการณ์โชว์แรปขั้นเทพบนเวทีระดับโลก
ความนิยมกินข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันเป็นเทรนด์

พวกโจรนี่ช่างสรรหาจริง
ใครเห็นแบบนี้ก็คงน่าจะรู้กันว่านี่แหละมิจฉาชีพไม่ใช่น้องมิลลินะครับ